หลายกรณีที่เป็นเด็กอะค่ะเห็นข่าวเด็กติดโควิดสิบเก้าแล้วน่าเห็นใจจริงนะ
มาดูเรื่องนี้ที่ศรีสะเกดเป็นเด็กเหมือนกัน
เด็กผู้หญิงสี่ขวบติดโควิดสิบเก้า
เนี่ยหันมาโบกมือให้พ่อแม่ว่าตัวเองต้องไปโรงพยาบาลสนาม
คือน้องเนี่ยคุณปู่คุณย่าจะช่วยเลี้ยง
แล้วคุณย่าไปตลาดแล้วไปติดโควิดสิบเก้า
หนูน้อยคนนี้ก็เลยติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรับหนูน้อยคนนี้ไปเนี่ยนะ
พ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกไป
คุณพ่อคุณแม่เนาะก็เป็นห่วงลูกแต่เข้าใจว่าลูกต้องไปรักษา
ยืนมองเนี่ยค่ะแล้วเด็กก็หันมาโบกมือ

เด็กคือเข้มแข็งคือเดินไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
แต่เห็นภาพนี้แล้วก็เห็นใจเด็กอะค่ะ
ก็ไปโรงพยาบาลสนามที่ตัวเมืองศรีสะเกดนะคะ
คือน้องติดมาจากคุณย่าคุณย่าไปตลาด
ติดมาจากที่ตลาดนั่นแหละมั้งคาดว่าเป็นแบบนั้น
กับแม่ของเด็กตอนแรกจะไม่ให้ลูกสาวไป
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ต้องอธิบาย
จนพ่อแม่เข้าใจยอมอะค่ะ
แล้วก็เนี่ยเดินจูงมือมากับเจ้าหน้าที่หันไปโบกมือให้พ่อแม่
คุณย่าตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลสนามเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวพาหนูน้อยคนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามเดียวกับคุณย่า

คนนี้จะได้ไม่กลัวไม่อะไรระหว่างการรักษาตอนกลางคืนด้วย
หรืออะไรแบบนี้ค่ะนี่นะคะ

แต่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่
ก็ต้องกักตัวเพราะเป็นคนในครอบครัว
แต่ต้องบอกว่าหนูน้อยคนนี้เข้มแข็ง
ไม่ร้องไม่อะไรเลยนะหันมาโบกมือให้พ่อแม่

ใช่ส่วนใหญ่จะเห็นข่าวแบบนี้
ผู้สูงอายุจะไปซื้อของไปตลาด

พี่มารอแล้วครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ชูสองนิ้วเมื่อสักครู่นี้นะครับขึ้นรถไปแล้วนะครับที่บ้านก็โพสต์คลิปเอาไว้

เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงมาดูตัว